แดนส์กันต่อแบบต่อเนื่องเลยแบบนอนสต๊อป
ดูคุณจะชอบมากนะน้องใบตอง
เอาล่ะไปที่นี่ครับที่จังหวัดตรังนะครับ
ไปดูลีลาของเด็กปั๊ม
เด็กปั๊มที่เขามีลีลาในการให้บริการเติมน้ำมันแบบแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครครับ

เก้าหนึ่ง เก้าห้าแล้วนี่
เป็นอะไรเนี่ย ก้าวถอยหลังหน่อยเราจะเหยียบเท้า
โอ้ลีลาสุดจริงเป็นยังไงล่ะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาไปแวะเติมน้ำมันที่นั่นนะครับ
มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องเก็บภาพความประทับใจแบบนี้

ถ่ายกลับมาแล้วก็ขอมาเป็นข่าวหน่อย

ไปรู้จักกันหน่อยว่าเป็นใครนะครับนายวิสานนท์ใจหวังอายุ สามสิบแปด ปีพนักงานปั๊มน้ำมันแห่งย่านตาขาว ตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
โชว์สเต็ปแดนไปยิ้มไปให้บริการลูกค้าไปที่มาเติมน้ำมันนะครับ โดยจะเริ่มจากการโชว์สเต็ปเท้าเต้นได้ทุกจังหวะทุกเพลง
ให้มันเข้าจุดที่ถูกต้องในการเติมน้ำมันและที่สำคัญก็ร้องไปด้วยค่ะ
เข็มขัดนาค เออสักอย่างหนึ่งอะแต่แบบไม่ใช่เข็มขัดหนังอะ
ค่ะแบบโบราณอะนะ
ผู้สื่อข่าวเขาก็ไปถามว่าทำแบบนี้นานไหม

ไม่ใช่ทำมานานกี่ปีกี่เดือนแล้วแบบนี้
โอ้เขาบอกว่าทำงานที่ปั๊มน้ำมันมาแปดปีแล้ว
แล้วก็อยากจะทำอะไรที่แปลกตัวเองก็ชอบดนตรีอยู่แล้ว
ก็เลยฝึกเต้นด้วยตัวเองด้วยการดูคลิปเต้นต่างจากในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
ฟังเพลงบ่อยก็เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบเต้น
อยู่เฉยมันน่าเบื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ในช่วงที่กำลังให้บริการลูกค้าเนี่ยก็อยากจะสร้างรอยยิ้ม
เห็นลูกค้าเขายิ้มพี่แกก็เลยยิ้มตามไปด้วย

ก็ส่วนมากจะมีแต่รอยยิ้มนะ คือเข้ามาคือเขาจะยิ้มอะ

ก็บอกว่าเออน้องนี่พี่เครียดอยู่นะ
แต่พอเห็นน้องปุ๊บนี่พี่ยิ้มได้เลยอะเรารู้สึกว่า
เรามีความสุข คือเห็นเขายิ้ม เห็นลูกค้าที่เข้ามา
เนี่ยบางคนเขาเครียดไง แต่พอเห็นเขายิ้มก็ยิ้มแบบ เออเขายิ้มอะ แต่บางคนก็มีถาม
เฮ้ยน้องบ้าเหรอบ้าเปล่าเออพี่บ้าครับแต่ได้เบี้ยเออประมาณนั้นเออเขาก็หัวเราะ เออ คติเขาโอเคเลยนะน่ารัก

นี่เป็นไงเรา ดีงั้นดิฉันไปเต้นบ้างดีกว่า บ้าค่ะ นี่บ้าหรือเปล่าครับ
อันนี้บ้าจริงหรือว่า ไม่ได้บ้าน้องใบตองเขาแค่ขาดยาไปช่วงหนึ่ง ใช่บอกรับยาช่องสามได้

เป็นคนน่ารักสนุกสนานเช่นเดียวกับพี่คนนี้

เต้นมาเนี่ยนะสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่เขามา
เติมน้ำมันนะครับไม่ว่าจะมาแบบเป็นรถมอเตอร์ไซค์บ้าง
รถกระบะรถเก๋งมาแบบคันไหน